พาไปส่องตัวเลขทะเบียนรถของคุณสิริพรอำไพพงศ์

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณพี่สิริพรเขาไปไลฟ์เฟซบุ๊ก
ขณะที่กำลังทาสีเกล็ดพญานาค

บอกแล้วว่านั่งคันไหนออกคันนั้น

โอ้โหคอตัวเลขไปส่องทะเบียนรถใหญ่เลย

เนี่ยคุณผู้ชมคะเป็นหนึ่งในนักร้องลูกทุ่ง
ที่มีดวงด้านการเสี่ยงโชคจริง

เจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่งหมอลำสิริพรอำไพพงศ์
ที่เรียกว่าแทบจะมีโชคทุกงวดเลยนะคะ

เจ้าตัวยังมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพญานาคเป็นอย่างมาก
เพราะเคยทำให้โชคดีมาแล้วหลายงวด
เงินต่างที่ได้รับจากการเสี่ยงโชค
เจ้าตัวเองก็ไปทำบุญไปสร้างวัด

แล้วก็แบ่งไปบริจาคให้กับผู้อื่นเสมอด้วย
ขณะเจ้าตัวกำลังทาสีเกล็ดพญานาคหน้าวัด

ซุ้มประตูสวรรค์เปิดโลกเปิดให้ผ่านแล้วนะคะ
คลิปดังกล่าวสิริพรพาชมซุ้มประตูพญานาคของวัดป่าสว่างธรรม
ตำบลดอนกลอยที่อำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี
ที่เนี่ยเห็นไหมคะถูกตกแต่งอย่างสวยงามจริง
มีการเชิญชวนผู้ที่สนใจมาช่วยกันทาเกร็ดพญานาค
ที่มีความยาวเนี่ยโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
นอกจากนี้ก็ยังอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วม
บุญสร้างซุ้มประตูดังกล่าวด้วย
ก่อนที่จะลองพ่นสีเกร็ดพญานาคดูบ้าง
จากนั้นเจ้าตัวก็เดินไปที่รถพร้อมกับบอกว่า
ก็บอกแล้วว่านั่งรถคันไหนออกคันนั้น
นี่ก็ไม่เชื่อนะไม่ได้บอกหวยนะ
นั่งคันไหนออกคันนั้น พี่นางบอกแต่เขาไม่ซื้อเอง ค่ะ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิส่องดิ

แล้วก็ชี้ด้วยนะโอ้นี่เลขนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

บอกแล้วนั่งคันนั้นออกคันนั้น อันนี้ก็ไม่เชื่อนะ
ไม่ได้บอกหวยนะคะนั่งคันไหนออกคันนั้นพี่นางบอกแต่เขาไม่ซื้อเอง
คุณผู้ชมเชื่อไหมบรรดาเหล่าแฟนคลับเนี่ยนะคะ
พากันเข้ามาส่องเลขทะเบียนรถคันนี้กันเพียบเลย

แต่ว่าเลขเด็ดจะตรงกับที่ออกหรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกันลุ้นพรุ่งนี้ ค่ะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเดินทางไปที่วัดป่าสว่างธรรมในอำเภอพิบูลรักษ์ที่อุดรด้วยนะคะ
ไปสอบถามกับเจ้าตัวเลยคุณสิริพรอำไพพงศ์
ไปถึงบริเวณประตูทางเข้าวัดพบรูปปั้นพญานาคปางนาคปรกสองต้นยาวระยะทางเนี่ยอะสองตนค่ะขออภัย
ยาวอย่างที่บอกไป หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
แล้วก็มีพระพุทธรูปปางเปิดโลกตั้งตระหง่านอยู่ตรงกลางซุ้มประตูด้วย
มีชาวบ้าน สามสี่ คนกำลังทาสีเกร็ดพญานาคอยู่
ไปสอบถามก็ต้องตกใจค่ะ
เพราะหนึ่งในชาวบ้านที่กำลังทาสีเกล็ดพญานาคนั้น
แท้จริงแล้วอ้าวพี่นางมาทำอะไรคะ ค่ะ
มาทาสีนั่นเองทาเองเลยนะคะ
พร้อมกับเปิดเผยว่าได้บูรณะสร้างวัดนี้เนี่ยมา หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ
ใช้เงินไปประมาณ สี่สิบ ล้านบาท บนเนื้อที่เนี่ยนะคะ ประมาณ สองร้อย กว่าไร่
เหตุผลที่บูรณะสร้างวัดนี้เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมีพระมาจำวัดนี้
แต่ก็อยู่กันไม่ได้เธอก็งงอะนะคะ

ก่อนที่จะมีคนมาบอกว่าต้องไปสร้างพระนาคปรก
เธอก็เลยสร้างแต่ก็สร้างไม่สำเร็จ
จึงไปนิมนต์พระมาดูพระก็บอกว่าต้องสร้างพระนาคปรก
ให้เป็นประธานสถานที่ก่อนแล้วบริวารของปู่จะมาอยู่ด้วย
เธอก็เชื่อนะคะเนี่ยแหละแบบนี้แหละพระ นาคปรกนะคะ ค่ะ

สร้างพระนาคปรกให้เป็นประธานพร้อมอธิษฐานจิตถึงพ่อปู่
ว่าหากอยากให้เธอเป็นผู้สร้างก็ขอให้สำเร็จ

สุดท้ายก็สร้างสำเร็จในเวลาอันรวดเร็วค่ะ
พี่นางเชื่อว่าบริเวณพื้นที่วัดนี้ต้องเป็นวังพญานาคมาก่อนแน่นอน
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คะ อืม
ค่ะ ไปดูบรรยากาศอีกที่หนึ่งบ้าง
ที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่อยู่อำเภอบางไทร

ที่สูง สามสิบสี่ เมตร กุมารเจ้าสัวเฮงและอีกหลายคนก็มาแก้บนกุมารเจ้าสัวเฮงเนี่ยแหละค่ะ
เพราะว่ามีโชคลาภกันไป อีกจุดหนึ่งที่ประชาชนเขาสนใจมาก
เข้าไปส่องอ่างน้ำมนต์พ่อปู่ฤษีพรหมเมธนี่แหละค่ะ
แต่ละคนก็มองเห็นตัวเลขของตัวเองกันไปนะคะแล้วก็ไปตีเป็นเลขเด็ด
ก็แล้วแต่ใครจะจับคู่ยังไงนะ ไปอีกที่หนึ่ง
อันนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาไปกราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อวัวแดงค่ะ
ตั้งอยู่ปากทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งชาวบ้านเขาเล่าว่าร่วมกันสร้างรูปปั้นวัวแดงสองตัวมานาน สามสิบ ปีแล้ว
ก็ทำให้วัวแดงเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านแบบนี้ แล้วเขาก็ตีเลขเด็ดกันนะคะ
จากจำนวนปีที่สร้างวัวแดงมาได้สามสิบปีจำนวนวัวแดงเนี่ยมีสองตัว
แล้วก็อยู่หมู่ที่สามก็แล้วแต่นะคะใครจับคู่เลขอะไรไปลุ้นเสี่ยงโชคกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
ที่กอไผ่บ้างนะคะบ้านเลขที่สามสิบเก้าทับหนึ่งหมู่สามตำบลพุคาม
บ้านหมี่จังหวัดลบบุรีเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมอุปกรณ์เนี่ย
เดินทางไปยังบ้านหลังดังกล่าวหลังได้รับแจ้งว่าพบแม่งูเหลือมขนาดใหญ่
โอ้โหขดตัวกกไข่อยู่ใต้กอไผ่ข้างบ้านเนี่ย
พอกู้ภัยมาถึงพยายามเข้าไปจับแต่แม่งูคือดุร้ายมาก
หวงไข่นะคะไม่ยอมให้จับง่ายๆใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเนี่ยแหละค่ะโอ้โห
ก็จับแม่งูเหลือมตัวใหญ่นี้ได้ขนาดยาวกว่าสี่เมตร
บริเวณกอไผ่นี่ยังพบไข่งูอีกสิบหกฟองค่ะก็นำแม่งูและไข่
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ที่ห่างไกลชุมชนนะคะ